ตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับเราจะมาคุยกันกับเรื่องของพระราชบัญญัติสถานพยาบาลฉบับที่สี่ซึ่งประกาศไปแล้วนะครับบังคับใช้
ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ก็มีผลกับเรื่องของการยกระดับคุณภาพในการรักษาสุขภาพของประชาชน รวมทั้งเรื่องของการโฆษณาของสถานพยาบาลต่างๆ ให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น
ด้วย จะมีประโยชน์คุณผู้ชมอย่างไรบ้างติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณมิ้นครับ

กฎหมายช่องว่างที่การบังคับใช้กฎหมาย ไม่เข้มแข็ง
ก็ก่อให้เกิดการหลอกลวงอะไรกันมาเยอะครับ
แต่ว่าสังเกตดูนะครับในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราพยายามแก้กฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้คนหลอกกัน
ไม่ให้ผู้บริโภคต้องเจ็บช้ำน้ำใจ
ไม่ให้คนซื้อขายของจะต้องลำบากเดือดร้อน
ฉะนั้นเราจะเห็นว่า เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค
กฎหมายของสคบ ระยะหลังก็ออกมาหลายฉบับเข้มขึ้นครับ
คนที่จะหลอกกันในแต่ก่อนเนี่ยในอดีตซื้อบ้านแล้วมีปัญหา
ซื้อโน่นซื้อนี่มีปัญหาเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ

พอกฎหมายเข้มขึ้นการบังคับใช้กฎหมายเข้มขึ้น
คนที่คิดจะหลอกลวงเอาประโยชน์ ก็ ก็ไม่กล้าทำหรือทำน้อยลง
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับออยอาหารและยา
นี่เขาก็ แก้ไขเพิ่มโทษอะไรต่ออะไรมากขึ้นแล้วนะครับ
แต่ว่าแม้กระนั้นก็ยังมีคน ก็ยังมีคนกล้าทำเยอะ

กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง สถานพยาบาล
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลอกลวงกันเยอะ
โดยเฉพาะ โฆษณาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจเสริมความงาม
สังเกตไหมครับเวลามีคนมาร้องเรียนว่า
ไปฉีดหน้าอกหน้าอกเน่าไปฉีดจมูกจมูกคด
ไปฉีดหน้าหน้าเน่า
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบจะปรากฏว่า
คลินิกแห่งนั้นเนี่ย ไม่ได้รับอนุญาต

คนที่ฉีดคนที่ ฉีดโน่นฉีดนี่ไม่ใช่หมอ
เอ้าแล้วดำเนินการได้ยังไง
หนักเข้าไปอีกจำได้ไหมครับ
แล้วก็เกิดเหตุเกิดความเสียหายเยอะ
มีคนตายก็มีนะครับ
เรื่องเหล่านี้กระทรวงสาธารณสุขเขาก็ปวดหัว
เพราะว่าพอไปดูโทษมันเนี่ย

คนที่เขาคิดทำเขาก็กล้าเสี่ยง
ถ้าจับไม่ได้ก็ร่ำรวยจับไม่ได้เสียค่าปรับเล็กน้อย
แล้วก็เลิกกัน กลับมาทำใหม่
ฉะนั้นปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไข
ล่าสุด มีร่องพรบสถานพยาบาลฉบับใหม่
ที่ว่าฉบับใหม่เพราะฉบับเก่านะมีแล้ว

และควรจะนำมาบอกกล่าวกันให้ทราบ
ผมได้ไปคุยรายละเอียดกับ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ชื่อคุณหมอธงชัยกิรติอัฐกร
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนี่แหละครับ
เป็นกรมที่จะต้องรักษาการตามกฎหมายฉบับนี้
ได้ความว่า ต่อไปนี้ คลินิกที่ไหนที่เป็นคลินิกเถื่อน
รับฉีดจมูกรับฉีดหน้ารับทำตา รับฉีดหน้าอก

ถ้าจับได้โทษถึงขั้นติดคุกครับ

แต่ของใหม่นี่ติดคุกเลยครับ

ถ้าปล่อยให้คนที่ไม่ใช่แพทย์

จะถือว่าเป็นผู้ช่วยที่มีความชำนาญแล้ว

เจ้าของสถานบริการติดคุก

ฉะนั้นธุรกิจเสริมความงามทั้งหลายทั้งปวง
ตอนนี้มันเยอะมาก
เพราะว่าคนอยากสวยอยากงามเสียเท่าไหร่เท่ากัน

คนพวกนี้ก็อาศัยเป็นช่องว่าง
ผมถามท่านรองอธิบดีคุณหมอธงชัยว่า
เดี๋ยวนี้มันมี มีเรื่องใหม่นะครับ
แต่ก่อนเนี่ยจะมีทัวร์จัดไปเกาหลี
หายไปสองสามวันกลับมาจมูกก็เปลี่ยนแล้ว

เดี๋ยวนี้เขาบอกไม่ต้องไปถึงเกาหลี
มีคนลงทุน ทำเป็นคลินิก
แล้วประกาศว่าหมอที่เคยมีความชำนาญที่เกาหลีเนี่ย

ก็แปลว่าคุณไม่ต้องไปถึงเกาหลี
ทำที่เมืองไทยนี่แหละโดยหมอเกาหลี
ผลจะออกมาเหมือนกับการไปทำที่เกาหลี
คุณหมอรองอธิบดีบอกอย่างนี้ผิด
ต่อให้เป็นหมอจริงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมารักษาพยาบาลในเมืองไทยได้

ฉะนั้นที่โฆษณาในเว็บไซต์ว่าคลินิกนี้
บริการและดำเนินการทำงานโดยหมอเกาหลี ผิดกฎหมาย

จะเห็นไหมครับว่าพรบสถานพยาบาลฉบับใหม่ที่ออกมาเนี่ย

แล้วก็จะทำให้แก้ปัญหาได้

แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีไม่เพียงพอ

ใครที่ไม่แน่ใจว่าสถานพยาบาลนี้คลินิกนี้ถูกกฎหมายหรือเปล่า

เพราะถ้าถูกกฎหมายเนี่ยจะมีใบอนุญาตเลขที่เท่านั้นเท่านี้

มีบางทีก็แขวนรูปที่รับปริญญาก็แปลว่าคุณหมอจริง
แต่ถ้าไม่ใช่ไม่แน่ใจ

เขาจะได้ไปดำเนินการตรวจสอบ

ก็คือเรื่องของการรักษาพยาบาลการโฆษณา

โรงพยาบาล สถานพยาบาลทั้งหลายนี่เขาห้ามโฆษณานะครับ
แต่ระยะหลังไม่รู้เกิดอะไรขึ้นท่านสังเกตไหมครับ
ขับรถผ่านทางด่วนจะมีป้ายใหญ่
โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้โฆษณากันอย่างโจ๋งครึ่ม
เป็นโรคไตมาที่นี่รักษาดีที่สุด
เป็นโรคหัวใจเรามีศูนย์หัวใจที่รักษาดีที่สุด
เป็นโรคตับเรามีศูนย์รักษาตับที่มีความชำนาญมากที่สุด
ถามท่านรองอธิบดีว่าอย่างนี้ได้ไหม

โฆษณาโอ้อวดแบบนี้ไม่ได้ผิดกฎหมาย
พรบฉบับใหม่นี่แหละเอาหนักเลย
แต่ถ้าเป็นการให้ข้อมูลได้
เช่นว่าที่โรงพยาบาลนี้ เรามีศูนย์โรคหัวใจ
มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย
อย่างนี้เรียกว่าเป็นการให้ข้อมูล

แต่ถ้าเลยเถิดเลยเส้นไปถึงการโฆษณาโอ้อวด
จริงหรือไม่จริงไม่รู้อันนั้นทำไม่ได้
ถัดมาการโฆษณาในอินเตอร์เน็ตในเว็บไซต์ต่าง
อันนี้ก็มีโทษเหมือนกัน

หนังสือพิมพ์สื่อหลักหรือตามวิทยุตามโทรทัศน์
ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้เขาไปใช้ช่องทางทางเว็บไซต์
ทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละ โฆษณาโอ้อวดกัน
คนที่เป็นลูกค้าก็เปิดเข้าไปในเว็บไซต์
เปิดเข้าไปในอินเตอร์เน็ต อ่านแล้วก็เชื่อตามนั้น
ก็ไปโคตรไปรักษาพยาบาล
ฉะนั้น ผลของพรบฉบับใหม่จะครอบคลุมไปถึงตรงนี้ด้วย
บอกว่า มันเป็นข่าวดีๆตอนนี้เรากำลัง เข้าสู่การ การบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้
บางเรื่องเนี่ยบังคับใช้กฎหมายไปได้แล้ว
แต่บางเรื่องต้องออกประกาศเป็นรายละเอียดอีกทีนึง
คล้ายกับว่ามีกฎหมายออกมาแล้วมันต้องมีประกาศกระทรวง
หรือต้องมีประกาศอะไรที่ผ่านคอลโลมอในหลักเกณฑ์ในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
แต่สรุปทั้งหมดว่านี่คือ ความ คืบหน้าที่เป็นข่าวดีๆของเรา
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับที่เคยพูดไว้วันก่อน
ว่า ใคร มีปัญหาเรื่องป่วยฉุกเฉิน เข้าข่ายป่วยฉุกเฉิน
มีเหตุผลประกอบ สี่ห้า ข้อ ตามที่เคยเป็นข่าว
เขาเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์
แต่ย้ำว่าต้องเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะ
แล้วถึงยังไงถึงเรียกว่าผู้ป่วยฉุกเฉิน
ผลการตรวจเลือดผลการตรวจหัว
ใจผลการตรวจระบบทางเดินหัวใจอะไรต่างเนี่ย
มันจะบอกว่าเข้าข่ายฉุกเฉินหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับในพรบฉบับนี้เหมือนกัน
พรบสถานพยาบาลฉบับนี้ จะตามไปดูเรื่องนี้เหมือนกัน
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็จะเป็นเจ้าภาพไปดูแลเรื่องนี้เหมือนกัน
วันนี้ก็เอาเรื่องดีมาขยายความขีดเส้นใต้กันหน่อยว่า
เรากำลังจะได้รับการคุ้มครองโดยเฉพาะคนที่รักสวยรักงาม
คนที่ชอบไปทำโน่นทำนี่เพื่อให้ร่างกายสวยงาม

เพราะเขาถือว่าไม่รู้จริงหรือเปล่า
คุณไปใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแต่งหรือเปล่า
หรือแต่ก่อนหน้าดูไม่ได้เลย
พอรักษาไปทำคลินิกนี้
โอ้โหออกมาหน้าสวยเช้ง
อย่างนี้ไม่ได้เพราะเขาไม่เชื่อว่าใช่หรือเปล่า

ขอบคุณนะครับก็น่าจะทำให้เรื่องของสุขภาพ
เรื่องของการรักษาพยาบาลของเรานั้นดีมากขึ้น